คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านทะเลาะกัน
แล้วเหมือนกับพยายามจะเคลียร์ปัญหากันเคลียร์กันไม่ได้ก็ทำร้ายร่างกายกัน
เหตุการณ์นี้มีทั้งบาดเจ็บสาหัสมีทั้งเสียชีวิต
แล้วคนที่บาดเจ็บคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะอายุสิบห้าสิบหกเท่านั้นเอง
เดี๋ยวไปดูภาพนี้นะคะคือกู้ภัยเนี่ยกำลังปั๊มหัวใจ
เพื่อจะช่วยชีวิตวัยรุ่นชายอายุเพิ่งสิบหกค่ะ
ถูกทำร้ายจนอาการสาหัสแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ช่วงนี้เรากำลังปั๊มอยู่นะครับ เพราะว่า
กู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจค่ะเพื่อช่วยชีวิต วัยรุ่นชายอายุสิบหกคนนี้นะคะ
คือนอนนิ่งอยู่ริมถนนแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
ทุ่มยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพโคกระชายอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านตำบลสายตะกูนะคะ
ว่ามีวัยรุ่นตีกันบาดเจ็บสาหัสสองคนในที่เกิดเหตุ
ทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สี่สามห้าเก้าบุรีรัมย์ ล้มอยู่ข้างทางด้วยนะคะ
นายสิงหาคมอายุสิบหกปีค่ะคนนี้นิ่งอยู่ข้างถนน
สภาพคือถูกของแข็งทุบเข้าไปที่หน้า
มีบาดแผลชะกันหลายจุดเลยนะคะที่หน้า
มีแผลฉีกขาดที่นิ้วโป้งซ้าย
และนายสิงหาคมอายุสิบหกคนนี้คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีเพื่อนเพื่อนอายุแค่สิบห้าค่ะ
มีแผลฉีกขาดที่ใบหน้าที่ปากไม่ได้สติอาการสาหัสนะคะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านกรวด
แล้วก็ส่งต่อโรงพยาบาลบุรีรำ
ยังไม่หมดค่ะมีอีกคน อายุเพิ่งสิบห้าเหมือนกันชื่อว่าในบอย
แต่คนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะก็พอจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้
และทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นนักเรียนชั้นมสามเองนะคะ
เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านกรวด
ซึ่งศพของนายสิงหาคมเนี่ยถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
บรรยากาศคือเศร้ามากค่ะมีเพื่อนนักเรียนมีชาวบ้านก็มาช่วยงาน
โดยเฉพาะคุณแม่ คุณแม่บุญเทียนอายุหกสิบสาม
คุณแม่บอกว่าก็ตอนเย็นลูกชายมาขอแม่ว่าขอไปงานวันเกิดเพื่อนหน่อยได้ไหม
แม่ก็เตือนไปบอกว่าอย่ากลับดึกนะลูกสองสามทุ่มก็กลับได้แล้วนะ
ลูกชายก็รับปากแม่ค่ะ ห้าทุ่มค่ะแม่บอกว่าเพื่อนลูกชายติดต่อมา
บอกว่าลูกชายแม่เกิดอุบัติเหตุ ถูกนำส่งโรงพยาบาลบ้านกรวด
แล้วมารู้ว่าลูกชายคือเสียชีวิตนะคะแม่ก็ถามเพื่อนลูก
เพื่อนลูกก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ลูกชายอยู่ในงานวันเกิดเพื่อน
ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มนึงโอ้โหสามสิบกว่าคน
ชวนกันไปเคลียร์ปัญหากับวัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่ไม่ค่อยถูกกัน
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาแต่อีกฝ่ายมากันเยอะกว่า
ทีนี้ค่ะก็หนีเอาตัวรอดกันลูกชายแม่เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มีเพื่อนซ้อนมาด้วยอีกสองคนรวมเป็นสาม
ขี่หนีแต่หนีไม่ทันก็เลยถูกวัยรุ่นคู่อริรุมทำร้ายจนลูกแม่เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกคนอาการสาหัสแต่ว่าอีกคนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดได้ทัน
แม่ก็เลยบอกว่าตำรวจรีบนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดได้ไหมเพราะเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะรู้จักกันนั่นแหละ
ทีนี้ค่ะตำรวจสพโคกระชายนะคะสารวัตรนะคะพันตำรวจโทนันทสิทธิ์เล่งน้อย
ร่วมกับทางชุดสืบสวนภูทรจังหวัดบุรีรัมย์ไปตรวจยึดบิ๊กไบค์คาวาซากินินจาสีแดงค่ะ
นำมาตรวจสอบเพราะพยานบอกว่ารถคันนี้แหละ
แล้วไปถีบรถเขาล้มแล้วเพื่อนในกลุ่มก็มารุมทำร้ายจนเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีก
ในบีนามสมมุติอายุสิบห้าปีนะคะเป็นเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มรถบิ๊กไบท์
เขาเล่าให้ฟังว่าผมไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่รู้แค่ว่ากลุ่มวัยรุ่นสองหมู่บ้านไม่ถูกกัน
นัดคุยนัดเคลียร์กันมาหลายรอบแล้วคราวนี้ นัดชกกัน
บอกว่ามาต่อยกันเลยตัวต่อตัวแต่พอถึงเวลามันไม่ตัวต่อตัวไง
ต่างฝ่ายต่างมีพวกกันมาค่ะในบีนามสมมุติคนนี้บอกว่า
ไม่รู้ว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าวัยรุ่นแต่ละฝั่งเนี่ยมากันเยอะเหลือเกิน
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะวัยรุ่นที่ต้องสงสัยว่าจะไปร่วมกันก่อเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมยี่สิบกว่าคนเลยนะคะ แล้วยี่สิบกว่าคนนี้อายุ
มีคนเดียวที่อายุสิบเก้าเป็นคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์ชื่อว่าในเกม
แต่ทั้งหมดทั้งยี่สิบกว่าคนเขาให้การปฏิเสธหมดเลย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งหาข้อที่จริงนะคะว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วจริงแล้วใครเป็นคนก่อเรื่องจนมีคนเสียชีวิตระบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ตำรวจบอกเลยว่าด้วยความที่อายุยังน้อยแบบนี้เชื่อว่าจากการสอบปากคำสุดท้ายก็ต้องมีคนรับสารภาพออกมา
แต่เรื่องนี้มันมีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
นางสาวสุภาวีภูประคนอายุสามสิบเก้าก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงเป็นเสียงรถล้ม
แต่ไม่ได้ยินเสียงคน เห็นรถยนต์เห็นรถจักรยานยนต์หลายคันเหมือนแบบมันเป็นช่วงจังหวะชุลมุนนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งรถกลุ่มนี้ ก็ออกไป พอไปดูมีคนเจ็บแน่นิ่งอยู่สองคน คนหนึ่งพอรู้สึกตัวคือสำลักเลือดออกปากเลยนะคะ
อีกคนนึงหายใจรวยรินแล้วก็เงียบไปเลย แล้วก็มีหนุ่มอีกคนนึงโผล่มาจากป่าข้างทาง ก็พยายามจะมาช่วยก็เลยรู้ว่าสามคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน
นางสาวสุภาวีบอกว่าก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค่ะ
หนูวิ่งมาดูคนคนคนตายก่อน แล้วหนูก็คนตายก็ นิ่งไปเลยอะค่ะแบบเงียบเลยอะ

ไม่รู้มันมืดค่ะมันมืดมากเลยมันมองอะไรไม่เห็นหนูก็ส่องแต่โทรศัพท์เครื่องเดียว

น่าจะยังนะเพราะว่าหนูจับดูรู้สึกว่าเขายังหายใจแต่ว่าพอสักพัก ไม่นานนะเขาก็หมดลม
วันนี้เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านสายโทนะคะ
ที่จังหวัดบุรีรำก็บ้านของนายสิงหาที่เป็นที่ตั้งศพนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าแล้วเนี่ยค่ะอยากให้ดูรูปที่หน้าศพ
เป็นรูปนายสิงหาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอล
ความใฝ่ฝันของเขาคือการเป็นนักกีฬาอาชีพนะคะ แต่มันจบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ
ทีมข่าวเราได้เจอกับเพื่อนของนายสิงหาที่วันนั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันในวันเกิดเหตุด้วย
ฟังเรื่องราวจากเขาหน่อยเพราะเขาเองก็เจ็บเหมือนกัน รุ่นน้องวิ่งหนี
พวกผมก็ขับขับหนีออกมาแล้วรุ่นพี่ก็ตามมา
คนที่ขี่บิ๊กไบท์ครับตามมาแล้วก็ตามมาข้างหลังบิ๊กไบท์ประมาณ เจ็ดแปดคันตามออกมาปุ๊บ
แล้วพอใกล้ถึงสายสิบสามเขาก็ตีคู่ผมมาตีคู่ผมมาปุ๊บ
เขายันยันครั้งแรกไม่ล้ม เขายันครั้งที่สองก็อยู่ริมเขาเบียดเบียดแล้วยันครับ
อยู่ริมถนนยันรอบที่สามก็ลงข้างทางเลยครับ

ผมกระเด็นไปอยู่กระเด็นห่างจาก ตรงชนจนชนท่อ
ผมกระเด็นไปประมาณ ห้าเมตรแล้วก็อีกคนอยู่ข้างผมกระเด็นมา
ส่วนคนขับก็อยู่ตรงท่อเลยครับนัดกันไปเคลียร์
เขาโทรมาตอนหนึ่งทุ่มบอกว่า ให้ไปเคลียร์กัน แล้วก็นัดเวลา
ณสถานที่ครับแล้วก็ไป แล้วก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
เรายังได้คุยกับเพื่อนของนายสิงหาที่เป็นเจ้าของวันเกิดอะ
วันนั้นนายสิงหาบอกแม่ว่าขอออกไปงานวันเกิดเพื่อนนะ
คนนี้เราได้เจอด้วยนะคะก็คุยก็บอกว่า
จริงแล้วตัวนายสิงหาเองไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
เป็นเพื่อนนายสิงหานั่นแหละที่ไปมีปัญหากับกลุ่มคนก่อเหตุ
เป็นเรื่องผู้หญิงค่ะแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ
มันเกิดนานแล้วตัวเจ้าของวันเกิดเองยังบอกเลยนะคะว่า
เรื่องนี้เรื่องแค่นี้ไม่น่าทำกันถึงตายเลย
เพราะว่าทั้งน้องคนเมื่อสักครู่นี้ที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับนายสิงหาที่บาดเจ็บ
แล้วก็ตัวนายสิงหาที่เสียชีวิตเองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยและไม่ได้มีปัญหาด้วยเลย
สงสารนายสิงหามากอีกแค่เดือนเดียวจะจบมสามแล้ว
แล้วรู้ไหมคะว่าหลังจากจบมสามความตั้งใจของสิงหาคืออะไร
เขากำลังจะไปคัดตัวรุ่นเยาวชนของสโมสรในจังหวัด
เพื่อที่จะทำตามความฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ
สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
คุณปียชาติยังได้คุยกับนางบุญเทียนนะคะแม่ของนายสิงหาค่ะ
แม่ก็บอกว่าแม่รู้มาตลอด
ลูกชายแม่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอล

อนาคตกำลังดีกำลังจะไปได้ไกล
สุดท้ายแล้วแม่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกแม่เนี่ย
เส้นทางชีวิตจะจบลงแค่ที่ตรงนี้
มันบาดเจ็บมันบอกว่า ตี ตีห้าครั้ง ไอ้คนที่มันถูกตีนี่มันบอกว่าพอแล้วพอแล้ว สองครั้ง มันก็ตีอีก
ทีนี้มันบอกมันพูดกันมันบอกว่าพอแล้วพอแล้วมันตายแล้ว
มันก็เลยไปฝันอยากเป็นนักบอล
เขาก็ไปสอบที่บุรีรำของเนวินนั่นแหละ
เขาบอกว่าจะผ่านแล้วครูประจำชั้นครูเตะบอลนั่นแหละเขาส่งไป
ถ้าถ้าไม่ได้บุรีรำเขาจะส่งไปสุรินทร์
เขาเป็นนักกีฬาดีเด่นในโรงเรียน
ล่าสุดบ่ายสามโมงที่ผ่านมาวันนี้ค่ะตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แปดคนนะคะ
หนึ่งในนั้นคือนายอภิวัฒน์อายุสิบเก้าปี
เป็นคนขี่บิ๊กไบท์คันต้องสงสัยค่ะ
เขายอมรับสารภาพนะคะว่าเขานี่แหละคือคนใช้เท้าถีบมอเตอร์ไซค์ของนายสิงหาให้ล้มลง
แล้วหลังจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นเยาวชนประมาณอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี
ประมาณสักเจ็ดคนเนี่ยไปรุมทำร้ายนายสิงหากับเพื่อน
ใช้ทั้งไม้ทั้งก้อนหินทุบเข้าไปที่ใบหน้า
แล้วก็ลำตัวหลายครั้งค่ะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งแปดคนนะคะ
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
โดยได้รับอันตรายถึงแก่ความตายค่ะ